ภารกิจหลังจากนี้นอกจากเรื่องของการพร่องน้ำ

เพื่อจะส่งต่อไปที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์เนี่ยนะคะ
ล่าสุดค่ะกรมทางหลวงชนบทได้มีการปรับปรุงถนน
ตั้งแต่จากหน้าถ้ำไปจนถึงลานจอดเฮลิคอปเตอร์
เพื่อที่จะลำเลียงน้องไปที่โรงพยาบาล
นี่ค่ะคุณผู้ชมทำงานกันตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
กรมทางหลวงชนบทโดยสำนักงานทางหลวงชนบทที่ สิบเจ็ด
แขวงทางหลวงชนบทเชียงรายแล้วก็หมวดบำรุงทางหลวงชนบทแม่สาย
ก็นำเจ้าหน้าที่สักประมาณกว่าสามสิบคน
พร้อมกับเครื่องจักรลงพื้นที่ปรับปรุงถนนจากบริเวณหน้าถ้ำหลวง
ไปยังลานจอดเฮลิคอปเตอร์เพื่อให้รถพยาบาลสามารถนำน้อง
ทั้ง สิบสาม ชีวิตเดินทางไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์
เพื่อนำส่งต่อไปที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ได้อย่างสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น
นายนิคมเทพบุตรผู้อำนวยการแขวงทางหลวงเชียงรายที่หนึ่ง
แล้วก็หมวดทางหลวงแม่สายระบุว่า
ก่อนหน้าพื้นที่ดังกล่าวเต็มไปด้วยดินโครน
ซึ่งอันนี้ยากต่อการสัญจรทางรถ
กรมทางหลวงชนบทก็เลยส่งเจ้าหน้าที่
พร้อมกับเทวัสดุกากยางตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
เพื่อปรับปรุงเส้นทางนี้ให้มันดีขึ้น
แล้วก็สะดวกต่อการส่งต่อด้วยค่ะ